ไข่ชาวบ้านที่นครสวรรค์เขาบอกว่าโชคดีค่ะ
ไปขอพรจากไอ้ไข่แล้วก็เห็งรับทรัพย์กันทั่วหน้า
จริงหรือเปล่าตามไปดูกันหน่อยค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่วัดหนองขานาง
หมู่สี่ตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
คือเขาเชื่อว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ยก็เป็นกุมารทองที่มีความศักดิ์สิทธิ์

คนที่เขาโชคดีเขาก็เอาของเล่นมาถวายกันมากมาย
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาชาวบ้านที่นี่บอกว่าไอ้ไข่ได้สร้างเรื่องราวเหลือเชื่อให้เห็นกันแบบไม่เว้นวัน

ก็จากการที่คนเนี่ยเอาของมาแก้บนตามที่เห็นนั่นแหละคุณผู้ชมมีมากมายหลากหลายเลยนะ
ชาวบ้านเขาบอกอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เดินทางมากราบไหว้ขอโชคจากไอ้ไข่
แล้วพอกลับบ้านไปนะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าตรวจสอบแล้ว ได้โชค ได้โชคสมใจอะค่ะ
ชาวบ้านก็เลยบอกโอ้งานนี้ไอ้ไข่ไม่ธรรมดาแล้ว
ก็เลยบอกต่อกันปากต่อปากเป็นที่เรื่องลือกันไป
หลายคนก็เดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อมาขอโชคอยากจะเป็นผู้โชคดีบ้าง
ส่วนคนที่โชคดีแล้วก็ไม่ลืมที่จะนำของมาแก้บนนะคะ
แต่ถามว่าคนที่ดวงดีถูกโชคถูกลาบเป็นเพราะขอพรจากไอ้ไข่อย่างเดียวหรือไม่
ดิฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะตอบไม่ได้

พอเราเชื่อศรัทธาเรามั่นใจว่ามาไหว้แล้วเรามีกำลังใจ
เราอาจจะทำดีแล้วผลดีเนี่ยก็อาจจะส่งผลคืนกลับมาให้กับเราก็ได้
แต่ถ้าหากว่าไปขอพรแล้วสบายใจก็ไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่ก็อย่าไปงมงายอะไรมากมายเอาอย่างที่ตัวเองไม่เดือดร้อนดีกว่านะคะ